คุณผู้ชมค่ะมีคนรักมีคนเอ็นดูมีคนหวังดีให้ถือว่าเป็นบุญกับเราเนาะ
เทิงไทยรัฐเนี่ยก็เลยแบบโทรไปสอบถาม
ก็เลยเล่าให้เราฟังนะคะว่าตอนแรกคิดว่า
คุณแม่เอฟซีเนี่ยเฮ้ยมาแกล้งหรือเปล่า

ไม่คิดไม่ฝันเอาแม่เขาให้จริง
หลังจากลงเวทีแล้วก็ขอคืนนะคะให้คุณแม่เอฟซีคนนั้นแหละ
แต่ว่าแม่เขาไม่ยอมเขาไม่เอา

ท้ายสุดคุณตั๊กกะแตนค่ะก็เลยขอเก็บแหวนที่แม่เนี่ยคุณแม่ เอฟ ซี คนนี้เขาเอาไว้นะคะ
ถือเป็นคุณค่าทางจิตใจของนักร้องลูกทุ่งคนนี้เนาะ
เดี๋ยวไปชมช็อตสุดเซอร์ไพรส์กันดีกว่าค่ะ
แหวนเพชรสองวง โอ้ย อุ้ยแม่แม่หนูเกรงใจ เออ หนูเกรงใจแม่ เอางี้แม่มีลูก
ปลื้มปิ่มดีใจแต่จริงแล้วมันเป็นของที่มีมูลค่ามากตอนแรกแต่ก็ไม่กล้ารับนะ
แต่ก็บอกแม่มันมีค่ามากเกินไปหนูไม่กล้ารับ
แม่ก็บอกลูกเอาไป
พ่อแม่อยากให้หนูใส่จริงแล้ว
หนูใส่แล้วหนูจะเจริญรุ่งเรืองหนูจะรวย

ถอดจากตัวแกแล้วเป็นเพชรน้ำลอยด้วย

แล้วมันทำให้เราแบบโหมีพลังมากกว่าเดิมอีกเยอะมาก
คนฝากมาถามว่าเพชรจริงเพชรปลอมเพชรจริง

ถามหาลูกชายท่าทางจะแบบฮุบกิจการ

ถ้ามีลูกชายก็จะได้มากกว่าสองวง